ปราการค่ะเกิดเรื่องตกอกตกใจระทึกขึ้นมา
มีการแทงกันตายกลางห้างใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แฟนเก่าบุกมาเคลียร์กับแฟนใหม่แต่ไม่เจอตัว
ก็เจอกับผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนเก่าตัวเองนี่แหละ
มีปากเสียงกันแล้วแทงแปดแผลคุณผู้ชม

เสียชีวิตสิคะเนี่ยค่ะคือคนก็กำลังอยู่ในห้างแตกตื่นกันเลยนะคะ
นี่คือกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพช่วงเวลาที่เกิดเหตุเอาไว้ได้
คือเขาปีนตู้เข้าไปหาพนักงานหญิงซึ่งเป็นแฟนเก่าของเขา
ผู้หญิงก็วิ่งหนีออกมาผู้ชายคนนี้วิ่งไล่ตามหลังมา
แล้วเอามีดปลายแหลมกระหน่ำแทงไม่ยั้ง
เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาคนในห้างเนี่ยค่ะ หนีตายออกมาแต่หนีไม่พ้นค่ะ
โอ้โห แทงไม่ยั้งจริง
ผู้เสียชีวิตนะคะก็คือนางสาวมารีนุปนะคะเป็นชาวกัมพูชา
ถูกแทงนะคะเหนือราวนมซ้ายหนึ่งแผลราวนมขวาสองแผล
หน้าท้องแขนขวาแขนซ้ายต้นขาซ้ายสองแผลทั้งหมดแปดแผล
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงเคาน์เตอร์คิดเงินในห้างนี่แหละค่ะ
ถูกแทงด้วยมีดทำครัวปลายแหลมยาวสามสิบเซนที่ตกอยู่
โอ้โห ขณะกำลังทำงานคนก็อยู่กันเต็มเลยนะคะ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกจับถูกจับได้ทันควันเลยค่ะ
ชื่อว่านายชนะวันชมภูเมืองเป็นชาวสกลนคร
ก็เป็นแฟนเก่าของผู้ตายนี่แหละก็ถูกนำตัวไปที่สภ.บางแก้วนะคะ
รับสารภาพบอกเขาอยู่กินกับผู้ตายมาปีกว่า
แล้วผู้หญิงเนี่ยขอเลิกเพราะรับไม่ได้ที่ตัวเองเนี่ยเสพยาแล้วก็ติดเหล้าด้วย
แล้วบอกกันแล้วก่อนจะเลิกบอกอย่าไปมีแฟนใหม่นะ
พอตอนหลังมารู้ว่าเธอไปคบหากับหนุ่มรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกัน
ตัวเองก็รับไม่ได้เหมือนรู้สึกถูกหยามอะค่ะ
วันนี้เขาก็เลยโทรหาฝ่ายชายที่เป็นแฟนใหม่บอกเลิกซะ
แต่ฝ่ายชายเขาบอกเดี๋ยวจะมารับผู้หญิงตอนเลิกงาน
ตัวเองก็เลยดื่มดื่มเหล้าย้อมใจค่ะ
เตรียมมีดมาเพื่อขอคืนดีโอ้โหลางไม่ดีแล้วคุณนัทพงศ์
เตรียมมีดมาจะขอคืนดีนี่มันยังไงกัน
คือมาแบบไม่อยากให้ผู้หญิงเจอกับผู้ชายคนใหม่ค่ะ
แต่ผู้หญิงไม่ยอมคุยด้วยมันก็เลยจบตรงนี้ค่ะ
เขาเห็นมาอย่างนี้เขาก็หนีแล้วค่ะนะคะแล้วตัวเองก็ไล่ตามเนี่ยค่ะ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะมาหาผู้หญิง ก็ผมจะมาหาแฟนผมก็คือเขาบอกว่าเขาจะมารับผู้หญิงมาคุยกับผมตอนสอง
ทุ่ม ผมก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ผมไม่ยอมให้รับไปอยู่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจมาหาผู้หญิงเพื่อที่จะมาง้อผู้หญิงก่อน แต่ผู้หญิงไม่
คุยกับผม ก็เลยตัดสินใจลงมือผมบอกเขาหลายรอบแล้วว่าถ้าเลิกกัน เลิกกันเพราะผมไม่ดีผมยอมได้

คือถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นต่อหน้าคนจำนวนมาก
แต่ไม่มีไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเพราะเขามีอาวุธไงคะ เนี่ยค่ะ ครับ

ภูมิกับสถานีตำรวจภูทรบางแก้วบอกว่า
เขาเอาผู้ชายคนนี้ไปตรวจแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
นี่ผลตรวจแอลกอฮอล์นะคะแล้วพอไปตรวจประวัติย้อนหลัง
อ้าวเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปีหกสองฐานความผิดพยายามฆ่า
กลับไปอยู่อีกรอบนึงนะคะโอ้โห แทงเขาเสียชีวิตกลางห้างเลยค่ะ